เสี่ยนักเรียนนอกที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
พบเป็นศพที่กาลสิน
ปรากฏผู้จ้างวานฆ่าคือพ่อบังเกิดเกล้า
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด